คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์
อ่ามีอะไรน่าสนใจที่นั่น

เออขนมครกที่นี่อร่อยมาก
โดนปากแล้วก็โดนโดน
โดนอะไรคะ โดนใจด้วยจ้ะ โอ้ยนึกว่าโดนหม้อหนมครกซะแล้ว
มีอยู่ทั่วแดนวอนแฟนๆเห็นอก เพราะมีชื่อเรื่องลือนานมา พอเติบโตลืมตาก็เห็นแม่ค้าขนมครก
เห็นแล้วอยากไปหยอด

หยอดคำหวานให้กับแม่ค้า
สักคำสองคำ
บอกเลยพี่อยากจะช่วยเพราะพี่เป็นคนถนัด
หยอด คุณไปหยอดเขาเดี๋ยวคุณจะโดนนะ
โดนหยอดกลับอะค่ะคุณ โดนแฟนเขาอยู่ข้างหรือเปล่า

แซวเล่นแซวเล่นผมบอกก่อนว่าขนมครกที่นี่อร่อยนะขึ้นชื่อมากๆที่จังหวัด
โบราณแม่อิ๋วเป็นขนมครกเจ้าเด็ดเจ้าดังที่ประจำอยู่ข้างตลาดสดเทศบาลเมือง
จังหวัดกาลสินครับที่บอกว่าดังเนี่ยนะครับ
เพราะว่าขนมครกของเขารสชาติเป็นยังไงอร่อยกรอบหอมหวานมัน
กำลังดี กรอบนอกนุ่มใน โอ้โหคุณ เห็นแล้ว อยากจะได้สักครกสองครก
ขนมมาเหรอคะ อย่าให้ผมต้องพูดต่อเลยน้องใบตอง
ยังไงซะลองไปดูเพราะว่าที่นี่มันไม่ได้หวานเวอร์จนเกินไป
หวานกำลังดีแล้วจัดได้หมดทุกรสชาติทำให้ลูกค้าที่มาแวะเวียนที่นี่
ติดอกติดใจกันเป็นแถวค่ะแล้วยังบอกอีกนะครับว่าที่นี่เนี่ย
เขารณรงค์ในเรื่องของการรักโลกร้อนด้วยนะอย่างที่เห็นนะครับ
เขาก็ใช้ใบตรงใบตองในการห่อแทนที่จะใช้โฟมพลาสติก
เลิกใช้ไปแล้วนี่ก็ใช้ใบตองแล้วก็ห่อด้วยถาดที่เป็นกระดาษ
ใช้กล่องโฟมแล้วถูกต้องครับอยากไปลิ้มลองก็ลองไปกันดู
นี่เขามีถุงรักโลกด้วยนะ ใช้ซ้ำได้
ถูกต้องครับก็ไปกันได้ร้านนี้เขาเปิดสองช่วงนะ
ช่วงเช้าเลยตีห้าจนถึงสองโมงครึ่งก็คือแปดโมงสามสิบ
นาที อ๋อช่วงเช้าเผื่อใครอยากทานเป็นอาหารเช้า
ช่วงเย็นก็ทานได้ ดีเลย
บ่ายสามถึงหนึ่งทุ่ม
คุณชนะทำไมคุณไม่บอกล่ะครับว่าเขาขายอยู่ตรงไหนในจังหวัดกาลสิน

เอางี้ถ้าผมพูดคุณผู้ชมอาจจะยังไม่อยากไป
แต่ถ้าให้แม่ค้าเขาออดอ้อนพูดแล้วก็เชื่อว่าอยากไปแน่นอน
เพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยครับ
ก็จะอยู่ที่ตรงข้ามสถานีตำรวจนะคะ
หน้าร้านทองสีฟ้าค่ะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ

เขายิ้มหวานแล้วมารยาทงามสวัสดีขอบคุณค่ะด้วยอะโลด
แหม คุณคะ ออกนอกหน้านอกตา เกินไปแล้ว อะไรจะขนาดนั้น
เดี๋ยวพอแล้ว ยังไม่ได้กินนะขนมเนี่ย

กาลสินไปกันสิคุณผู้ชมครับอยู่ข้างตลาดสดเทศบาลเมืองกาลสินไปอุดหนุนกันได้
บอกแล้วว่าขายสองช่วงคุณเลือกเอาจะช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
แต่ผมบอกเลยว่าอยากจะกินทุกช่วง

แบบว่ามันอยู่ประกบกันก็เป็นคู่